เรื่องแบบนี้มันเกิดผลกระทบกับทุกสาขาอาชีพ
แม้กระทั่งคนขายลอตเตอรี่ก็บอกว่าได้รับผลกระทบเหมือนกัน
เพราะว่ากลุ่มผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาล
รวมถึงทางด้านนายสุชาติมะลิทองนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยนะคะ
มาร้องกับสื่อบอกว่าตอนนี้
สมาชิกคนพิการตาบอดในจังหวัดสุพรรณบุรีที่เขาขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
เจอปัญหาพิษโควิด สิบเก้า ทำให้การขายลอตเตอรี่เนี่ยมีปัญหาขายไม่หมด
เพราะว่าคนก็ไม่อยากออกมาซื้องวดที่ผ่านมาเนี่ย
ตัวสมาชิกหรือตัวคนขายต้องรับผิดชอบเก็บเอาไว้เอง
นอกจากนี้นะคะสมาชิกแล้วก็บุคคลที่มีอาชีพขายสลาก
มีสัญญาผูกพันกับสำนักงานสลาก
ต้องใช้เงินสดเบิกสลากทุกงวด
ดังนั้นสมาชิกเองก็ต้องเสียต้นทุนการเบิกสลาก

เพราะว่าสำนักงานสลากกำหนดเอาไว้นะคะ
ว่าถ้าคนที่มีโคต้าแล้วไม่ได้เบิกในงวดนั้น
อาจจะต้องถูกพิจารณาตัดสิทธิ์ยึดโคต้าก็เลยเดือดร้อนค่ะ
ทีนี้ขอให้คณะกรรมการบอร์ดสำนักงานสลากเนี่ย
หามาตรการช่วยเหลือหน่อยได้ไหม

ทางด้านนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย

ให้กับนายกอบตทัพหลวงนายธานินแย้มสวัย
เพื่อที่จะจัดซื้อจัดทำหน้ากากอนามัย

โดยมีว่าที่ร้อยตรีธีรพลโชคนำชัย
ในอำเภอหนองย่าไซเป็นศักดิ์ขีพยาน

ให้กับหน่วยงานราชการจำนวนหนึ่ง
ซึ่งทางด้านนายกสมาคมคนตาบอดจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ย
บอกว่าที่มอบให้ไปเพราะว่าเอาไว้ก็จำหน่ายไม่หมด

เผื่อคนในหน่วยงานจะมีโชคดีกับเขาบ้าง
แล้วก็จะได้เอาเงินที่ได้มาใช้ประโยชน์กับหน่วยงานราชการนั่นเองนี่